เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะมีเอี่ยวเต็มเลยนะคะเพราะว่าไปประเคนหมัดประเคนศอกให้เขาเต็มที่เลย
สำหรับพี่เบนชะลาทิศนั่นเองคือก่อนหน้านี้มันมีคลิปข่าวออกมาแล้วก็มีสาวคนนี้นะคะทางด้านขวามือเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายค่ะ
คือเขาเป็นแฟนคลับของคุณเบนชลาทิศนี่แหละค่ะหอบเอาใบหน้าเขียวช้ำตาปูดไปแจ้งความบอกว่าถูกนักร้องชื่อดังเบนชลาทิศทำร้ายร่างกาย
เรื่องเนี่ยมันเกิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขาบอกไม่ได้มีอะไรเลยคือไปทานข้าวไปรับประทานอาหารด้วยกันแต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะไปทานร้านเดียวกันแค่นั้นเองแล้วก็ปกติในร้านก็สนุกสนานเฮฮาแต่จู่ๆค่ะภายหลังในร้านน่ะเห็นว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณเบนเนี่ยทะเลาะวิวาทกันกับโต๊ะอื่นอืม
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การทะเลาะอะไรกันเลยนะคะคุณแต่ท้ายที่สุดเขาบอกว่าเหมือนพอเหตุการณ์สงบลงตัวเขาเองเนี่ยรับประทานอาหารเสร็จกำลังจะกลับบ้านและก็เดินไปบอกพี่เบนซะหน่อยเออพี่หนูกลับก่อนนะประมาณนี้ป้าบเขาให้นะคะก็โดนนี่แหละค่ะหน้าช้ำตาปูดมาเลยนะคะอืม
ล่าสุดค่ะเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยพี่เบนหลังจากที่เงียบหายไป
แล้วก็เปิดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
เห็นว่าช่วงที่สัมภาษณ์นะคุณเสียงสั่นเคลือด้วย
บอกว่ารู้สึกละอายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สิ่งที่ผมทำในวันนั้นอาจจะสร้างความ เสียใจ
สร้างความผิดหวังรวมถึงสร้างความโกรธให้กับทุกๆท่านนะฮะผม
ผมไม่มีสิทธิ์จะมา พูดคำแก้ตัวใดๆ
นอกจากนอกจากผมรู้สึก ขออภัยแล้วก็แล้วก็เสียใจจริงๆ
แล้วผมเองก็รู้สึกละอายใจอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นที่ผมสามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือ
ทางผมรวมถึงคู่กรณีในทุกฝ่ายเนี่ยได้มีการเจรจากลายเกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
รวมถึง เรื่องค่ารักษาพยาบาลที่ที่ผมดูแลทั้งหมด
รวมถึง เรื่อง ค่าชดเชยต่างๆที่ทางฝ่ายคู่กรณีทุกๆฝ่าย
ได้เรียกร้องมาตามที่เขาเห็นสมควร
รายได้ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในนามของเบนชลาทิศนะครับ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่จะถึงเนี้ย ในทุกๆงานจะถูกหักออก
ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานใหญ่งานคอนเสิร์ตงานจ้างงานพิธีกรงานร้องเพลง งานโชว์ตัว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะคะ

หลายปีก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
หลายคนก็มองว่าพอสุราเข้าปากเปลี่ยนนิสัยหรือเปล่า

แต่ว่าสังคมบางคนก็บอกเลยว่าให้อภัยนะ
เขาทำผิดเขายอมรับผิดเขาก็ออกมาขอโทษขอโพยแล้ว
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยคนที่เกิดเรื่องด้วยเนี่ย
ก็เข้าใจแล้วก็รับทราบเรื่องราวนะคะ
ให้อภัยกันไปแล้วก็ยอมความกันไป